ไทยก็เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดการแสดงนะครับทางด้านของเทคโนโลยี
แล้วก็การประชุมทางด้านพลังงานทดแทนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โดยย้ำจุดยืนการเป็นผู้นำด้านพลังงานสะอาดของภูมิภาคอาเซียน
ภายในงานก็มีการนำเสนอนวัตกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้า
แล้วก็พลังงานน้ำที่ทันสมัยเพื่อช่วยประหยัดพลังงาน
แถมต้นทุนก็ถูกลงจากนานาประเทศที่เข้าร่วมนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
ตุ๊กไฟฟ้าสัญชาติไทยคันนี้ได้ขึ้นอวดโฉม
ในฐานะนวัตกรรมสามล้อพลังงานไฟฟ้าของไทย
งานแสดงเทคโนโลยีและการประชุมด้านพลังงานทดแทน
โดยผู้ผลิตสามล้อไฟฟ้าคันนี้ตั้งเป้าว่า

ที่สามารถรับส่งผู้โดยสารในกรุงเทพได้จริง

ด้วยคุณสมบัติวิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช้เงินในการเติมพลังงานเพียง ยี่สิบ บาทต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
สนุนราคาทั้งคันอยู่ที่ ห้าแสน บาท
รับประกันแบตเตอรี่ลิเทียมจากเยอรมนีขนาด ห้าจุดสี่ กิโลวัตต์

ทำให้เทคโนโลยีแบตเตอรี่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว
และทำให้แบตเตอรี่ราคาถูกลงทุกปี
ปัจจุบันแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน
ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ต่างจากปีที่แล้วที่ หนึ่งร้อย แอมป์
มีราคาสูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
แบตเตอรี่จากฝั่งสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง
ระบุว่าราคาในปัจจุบันต่างจากเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วถึง แปด เท่า
มีความเป็นไปได้ว่าราคาแบตเตอรี่ในอีก สิบสาม ปีข้างหน้าจะต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย บาท

ในงานนี้ก็มีการโชว์รถพลังงานน้ำสัญชาติไทยด้วยเช่นกันค่ะ
อย่างรถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้นะคะ

ก็จะสามารถประหยัดน้ำมันได้ร้อยละ สามสิบถึงห้าสิบ เลยค่ะ
เพียงเติมน้ำเข้าถังผลิตไฮโดรเจนที่อยู่ท้ายรถ
ระบบไฟฟ้าคั่วบวกคั่วลบจะทำให้เกิดการเดือด
ไฮโดรเจนและออกซิเจนกลายเป็นก๊าซ
ที่ใช้สำหรับการเผาไหม้ร่วมกับน้ำมัน
ระบบนี้จะต้องพึ่งพาน้ำมันอยู่บ้าง
แต่หากติดตั้งระบบพร้อมอุปกรณ์ในราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ยืนยันว่าจะสามารถประหยัดค่าน้ำมันได้ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน

แนวโน้มพลังงานที่เปลี่ยนไปทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของไทย
เป้าผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้นำด้านพลังงานทดแทนของภูมิภาค
สัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนที่มาจากแสงอาทิตย์
พลังงานลมพลังงานชีวภาพและพลังงานน้ำ

จากเดิมที่เน้นพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลเป็นหลัก

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน